คดีที่หลายๆคนอาจจะเรียกกันติดปากว่าคดีเสือดำเสือดำเนี่ยนะคะ
คดีของนายเปรมชัยกรณสูตรพร้อมพวกที่เข้าไปลักลอบล่าสัตว์ป่า
ในพื้นที่ทุ่งใหญ่นะเรสวนก็มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีในหลายข้อหานะคะ
วันนี้เนี่ยในส่วนของคดีความผิดตามพรบออาวุธปืนสู่สารอุทธรณ์นะคะ
สารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้นค่ะให้จำคุกหกเดือนนายเปรมชัยกรณสูตร
โดยไม่รอลงอาญานะคะแต่ว่าให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ห้าแสนบาท
โดยไม่มีการกำหนดเงื่อนไขนี่คือภาพตอนช่วงเช้าที่นายเปรมชัยกรณสูตร
ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยพร้อมทนายเดินทางเข้ารับฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์
ที่ศาลอาญารัชดาคดีที่พนักงานอัยการคดีอาญาแปดเป็นโจทยื่นฟ้อง
เป็นจำเลยความผิดฐานกระทำความผิดพรบออาวุธปืน
กรณีครอบครองปืนไรเฟิลและเครื่องกระสุนไว้ในบ้านพักโดยไม่ได้รับอนุญาต

คดีนี้จำเลยรับสารภาพสารชั้นต้นพิพากษาจำคุกหกเดือน
โดยไม่รอลงอาญาและสารอนุญาตให้ประกันตัว สองแสน บาทระหว่างการอุทธรณ์คดี
มาถึงสารอุทธรณ์ค่ะสารอุทธรณ์พิเคราะห์แล้วเห็นว่า
อุทธรณ์ของทั้งโจทย์และจำเลยไม่เคยถูกหยิบยกมาพูดในศาลชั้นต้นมาก่อน
จึงไม่รับวินิจฉัยส่วนที่จำเลยขอให้รอการลงโทษ
สารเห็นว่าจำเลยครอบครองอาวุธปืนไม่มีทะเบียนถึงห้ากระบอก
กระบอกเป็นอาวุธร้ายแรงสำหรับใช้ในการล่าสัตว์
หากนำไปก่ออาทยากรรมหรือใช้ล่าสัตว์ป่าก็ยากที่จะหาตัวผู้กระทำความผิด
ดังนั้นถือเป็นพฤติการร้ายแรง และที่อ้างถึงสาเหตุด้านสุขภาพ
เห็นว่าภายในเรือนจำก็มีโรงพยาบาลมีแพทย์คอยดูแล
สามารถส่งต่อให้กับโรงพยาบาลภายนอกได้ถ้าหากมีเหตุจำเป็น
ดังนั้นสารอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะคะ คือจำคุกหกเดือนโดยไม่รอลงอาญา ครับ
แต่ว่าทนายความของนายเปรมชัยยื่นขอประกันตัวระหว่างต่อสู้คดีในศาลดีกา
สารอนุญาตให้ประกันตัวนะคะราคาประกันห้าแสนบาทโดยไม่ได้กำหนดเงื่อนไขค่ะ